ทำไมรถคันอื่นถึงได้บีบแต่ใส่เราบางคันถึงขั้นเปิดไฟสูงด้วย
ไปดูซิว่าสาเหตุเพราะอะไรครับ

คุณบ่นเลยคะ

โยให้นายนายนายออกซ้าย

ทำไมครับพี่ทำไมครับพี่ทำไมครับพี่มันมีแมวอยู่บนหลังคาบนหลังคารถของนายนั่นไง อะอะอ๋อนี่

ใช่ขอบคุณจังหวะจากคุณชิสานะครับ
ไปดูเจ้าแมวตัวนี้ฮะมันอยู่บนหลังคา

แล้วคนที่เขาสัญจรไปมา
เห็นรถกู้ภัยคันนี้แล้วเขารู้แล้วแมวอยู่บนหลังคารถ
เขาก็พยายามจะส่งสัญญาณทั้งบีบแตรบ้างเปิดไฟสูงบ้าง
ขับขนาดข้างแล้วปาดหน้าเลยนะ
ไม่เชิงปาดหน้าแบบน่ากลัวหรอก
แต่ก็ขับมาจอดอยู่ที่ด้านหน้า
และตะโกนบอกคนขับว่าจอดก่อนจอดก่อน

ใช่มีเรื่องแล้วแมวอยู่บนหลังคารถ
นี่ไงสุดท้ายช่วยมันมาได้ใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับ เอาลงมาจนได้ เป็นแมววิเชียรมาศคุณชิสา เอามันเข้ามาข้างในเรียบร้อย
แมวพันธุ์อย่างดี ใช่เขาบอกว่า
รูปร่างลักษณะของมันตรงตามตำราเป๊ะเลย
หน้าผากโหนกนูนบวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี
อันนั้นพี่อภพร
เขาว่าอย่างนี้แมววิเชียนมาสมันมีจุดสังเกตเยอะ
แต่เล่าแบบสั้นว่าแมววิเชียนมาสเขาเชื่อว่าเป็นแมวมงคล
มีเอาไว้เนี่ยมันจะเสริมสิริมงคล
แล้วเนี่ยมาเกาะรถกู้ภัยคันนี้ ใช่ เออแต่ผมบอกเลยนะว่า
ถ้าสมมุตินะมีการซื้อขายเรื่องของแมววิเชียนมาส

แต่เขาว่ากันว่าราคามันไม่ธรรมดาด้วยนะ
เป็นหมื่นเป็นแสน จริงแถววิเชียนมาส
เนี่ยถ้าตรงตำราเป๊ะเขาเลยนะค่ะ
ดูค่ะตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายหางสีสวยมากจริงสวย
แล้วมันมีการไล่สีแบบพอดีตรงตามตำราอย่างที่บอก
ตาหูหน้าถูกไหม
แต่ว่ามีปลอกคอเนี่ยปลอกคอนี่เพิ่งใส่ไหม
ใช่ไหมเพิ่งใส่มันไม่ได้มาตอนวันเกิด

ความเชื่อแล้วกัน บอกสิ บอก ต้องบอกไหมเลขทะเบียนรถของกู้ภัย ทอถุงบอใบไม้กรุงเทพมหานคร ทอถูกเอ้าแล้วตรงกลางมันไปไหน นี่ดิฉันจะจดไว้ให้น้องใบตองเนี่ย โอ้ โห เอาเอา ไปหากันเอาเอง เดี๋ยวจะ หาว่าเรามาให้เชื่อให้งมงายให้ดูเรื่องนี้จะได้ใช้วิจารณญาณในเรื่องของการขับรถผมบอกอย่างนี้แล้วกันว่ายิ่งช่วงหน้าหนาว ค่ะ
ไปซุกอยู่ในห้องเครื่องเพราะ ฉะนั้นก่อนสตาร์ทเช็คให้ดีก่อนแล้วกันนะ จริง ๆถูกต้องค่ะ